ไปดูงานประเพณีบุญบ้างไฟที่กาลสินกันหน่อยค่ะเขาก็มีงานรื่นเริงอะเนาะ
ก็จ้างพวกวงหมอลำมาแสดงกันค่ะ ปรากฏว่ามีคลิปคลิปหนึ่งโผล่ออกมาเป็นคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ
ขึ้นเวทีไปคว้าไมค์เลยแล้วก็พูดเหมือนข่มขู่วงหมอลำบอกว่าถ้าไม่เล่นต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะ
จะไม่รับรองความปลอดภัยอาจจะมีการเหมือนกับว่าเหตุไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าถ้าจะต้องติดคุกก็ติดมันทั้งหมู่บ้านกันนี่แหละไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ หัวหน้าคณะอีกชั่วโมงในบ้านนี่ ถ้าบ่ได้พวกเจ้าบ่ได้ออกบ้านเนี่ยข่อยกันสิไปที่ สามสิบนาทีเลยบ่ครับ ถ้าพ้นถ้าทางหมอลำให้สามสิบนาที สามสิบนาทีอยู่ตกประมาณอยู่สี่หาเพลง ถ้าเพิ่นให้แล้ว ถ้าเพิ่นออกมา
ออกเมืองเฮาไงเพิ่นไปด้วยความปลอดภัยเด้อ เอายกมือดูยกมือดู แต่ถ้าเพิ่นบ่ให้ ห้างกลัวสิบ้างนู่นนี่ โอ้โห เนี่ย
พังเลยเหรอเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วพูดออกไมค์เสียงดังฟังชัดขนาดนี้
แล้วมีบางช่วงนะคะเขาพูดบอกว่าถ้าจำเป็นติดคุกก็ต้องติดคุกกันทั้งหมู่บ้าน
สุดท้ายวงดนตรีก็เลยยอมเล่นดนตรีแถมตามคำขู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาในงานประเพณีบุญบ้างไฟอำเภอกุชิ
นารายค่ะพอคลิปนี้ถูกแชร์กันไปนะคนวิภาควิจารณ์เยอะมาก
แต่เราลองไปฟังเรื่องเต็มมันก่อนอย่างที่บอกเวลามีคลิปมีอะไรออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งออกตัวแรง
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับผู้ใหญ่บ้าน

เขาชื่อว่านายกวีพันธ์ศรีวาดมาอายุห้าสิบปีเป็นผู้ใหญ่บ้านจุมจังค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านยืนยันเลยว่าเขาเองนั่นแหละที่ขึ้นไปพูดบนเวที
แต่ไม่ได้คมครูมันเป็นการขึ้นไปพูดห้ามกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังจะหาเรื่องกัน
เพราะไม่พอใจการแสดงของวงหมอลำ
และคลิปที่ถูกปล่อยออกมาที่เขาแชร์กันเนี่ยมันไม่ใช่คลิปเต็ม
เป็นแค่คลิปบางส่วนมาเผยแพร่จนคนเข้าใจผิด
ฟังเรื่องเต็มจากผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยสิ
เขาบอกว่าสัญญาว่าจ้างเนี่ยนะวงดนตรีหมอลำต้องเริ่มแสดง สิบเอ็ด โมงตรงไปจนถึง ห้าโมงเย็น
ตกลงกันไว้แล้วด้วยว่าจะแถมให้อีกหนึ่งชั่วโมง

อันดับแรกเลยวงดนตรีเดินทางมาแสดงล่าช้ากว่าเวลาที่กำหนดไว้

แล้วมันพอมันตกหนักระหว่างเล่นเนี่ยนะคะ
ก็ต้องหยุดแสดงไปพักใหญ่ก่อนจะกลับมาแสดงต่อ
จนกระทั่งเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง

กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังติดลมแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนาน

พยายามจะเข้าไปต่อรองกับวงดนตรี

ผู้ใหญ่บ้านมองแล้วเห็นว่า
มีโอกาสที่เหตุการณ์จะบานปลายได้

เลยตัดสินใจเป็นคนขึ้นไปบนเวที

ปรณีประนอมทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจกัน

ก็เลยบอกไงว่าให้เล่นต่อครึ่งชั่วโมงได้ไหม

ถ้าเขายอมให้เล่นทุกคนก็จะได้ออกบ้านปลอดภัย

เพราะวัยรุ่นเนี่ยเหมือนไม่พอใจ
แล้วก็ดูท่าทางแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เรื่องจะบานปลายไง